ไม่ต้องไปไหนไกลเลยคุณผู้ชมยังอยู่ที่อุดรธานีกันต่อเลยครับ
จมอยู่ในสระน้ำและคาดว่าอาจจะเสียชีวิตมาหลายวัน
เดี๋ยวคุณผู้ชมฟังดีนะว่าเขาน่าจะเสียชีวิตจากสาเหตุอะไร
เมื่อวานนี้ตำรวจสภห้วยหลวงกับแพทย์เวรโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
แล้วก็อาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิส่งเสริมธรรม
ไปเจอร่างผู้เสียชีวิตคนนี้อายุน่าจะสักยี่สิบสามสิบปี
แล้วคว่ำหน้าแบบนี้ฮะในสระน้ำกลางทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน
ศรีสมพรหมู่สิบสองตำบลหนองไฮ
สภาพศพของเขาคือใส่เสื้อยืดสีขาวมีหมายเลขสิบด้านหลัง

บริเวณหน้าอกเหนือราวนมซ้ายมีศักดิ์ด้วยนะคุณชมพู่คุณผู้ชม

ราวนมขวาก็มีเหมือนกันก็มีรอยสักเหมือนกัน
แต่ไม่พบเอกสารประจำตัวครับ
เบื้องต้นไปดูตามตัวก็ไม่ได้มีร่องรอยถูกทำร้ายนะ
ดูแล้วเสียชีวิตน่าจะมาจากการ
จมน้ำมา สามถึงสี่ วันครับ
ต้องไปถามเจ้าของที่นาเพราะว่าไอ้สระน้ำเนี่ย

เจ้าของที่นาชื่อพี่บุญช่วยอายุห้าสิบปี
เขาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นน่ะผมกำลังเกี่ยวข้าวอยู่
ได้กลิ่นเหม็น เน่า ตอนแรกนึกว่าเฮ้ย เออ เออ
หรือมีสัตว์อะไรตามทุ่งนามาติดกับดักที่เขาวางไว้หรือเปล่า
แล้วมันตายนานไงอาจจะเหม็นเน่า
เลยเดินไปดูตามกับดักที่พี่บุญช่วยเขาวางไว้

พอเดินไปถึงสระน้ำพังงาเลยอะพังงะเลยฮะ
โอ้โหไปเจอแบบนี้เป็นศพลอยอยู่จมน้ำ
คว่ำหน้าอยู่แบบนี้ด้วยความกลัวพี่เขาวิ่งออกมาก่อนเลย
ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบครับ
หลังจากนั้นมาเจอรังแตนขนาดใหญ่นี่หรือเปล่า

รังแตนขนาดใหญ่มันอยู่บนเสาไม้ไผ่ริมสะน้ำคุณผู้ชมฮะ
พี่บุญช่วยก็เลยเอาฟางข้าวมาจุดเผาทำลายรังแตนป้องกันอันตรายนี่

คาดว่าผู้เสียชีวิตไม่ใช่คนในหมู่บ้าน

ไม่เคยมีใครเห็นหน้าผู้เสียชีวิตมาก่อนเลย

หรือผู้เสียชีวิตมาขโมยปั๊มน้ำในสระ

แตนมันแตกรังฮือเลยแล้วก็รุมต่อย
ผู้เสียชีวิตอาจจะหนีลงไปหลบในสระน้ำ
แต่ดันไปจมน้ำเสียชีวิตครับ
ไม่รู้ใครไม่รู้ใครมาจากไหนไม่รู้เลยไม่เคยเห็นหน้า ไม่น่าจะเป็น
สำคัญก็คือโดนแตนตอด ผมว่าแตนตอด
คนอยู่ใกล้สระเนี่ย อืมอืม ตรงนี้ มาขโมยปั๊มน้ำเราเนี่ย ก็สงสัยไปอย่างไง

สันนิษฐานว่าผู้เสียชีวิต

หรือไม่ก็หนีรังแตนที่มันแตกคือ
แล้วโดนแตนต่อยก็เลยลงไปในสระน้ำ

ก็มีการนำศพไปเก็บที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีรอญาติมาติดต่อรับ
บำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไป
อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะฮะ